ตามปมดราม่ากันหน่อยเขาบอกว่า
มีรายการรายการหนึ่งในโลกโซเชียลก็คือ

เขาทำรายการกันนะฮะก็ประมาณขับรถไปเที่ยวไปคุยไปกับเพื่อน

แต่ประเด็นพิธีกรมันมีพิธีกรชายคนหนึ่งคือคุณพิษกาชัย
แล้วก็แขกรับเชิญของวันนั้นเนี่ยคือคุณว่านธนกฤษ
แต่เพราะเอิญในเทปนั้นค่ะคุณพิษทำพฤติกรรมบางอย่าง
ก็คือโยนขยะลงไปโยนของกิน

ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียว
ว่าทำนิสัยอย่างนี้ไม่โอเคเลย
แล้วกลายเป็นว่าคุณว่านต้องมาช่วยตอบคำถามเรื่องนี้ค่ะ

ไม่ปล่อยให้หลุดรอดผ่านสายตาของชาวเน็ตไปง่ายนะคะ
สำหรับพฤติกรรมของอดีตนักร้องหนุ่มพิษกาชัย
ที่ถูกวิจารณ์หนาหูเลยว่าไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่
กับการโยนขนมไปนอกรถยนต์ส่วนตัว
ขณะที่กำลังถ่ายทำรายการหนึ่งของเจ้าตัวค่ะ

รวมไปถึงแขกรับเชิญอย่างว่านธนกฤษ
ที่ต่างก็พร้อมใจการส่งเสียงว่ากล่าวตักเตือนอย่างชัดเจน

ก็เกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาทันที
ว่าอดีตนักร้องหนุ่มนั้นไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
แล้วก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าเอาเป็นแบบอย่างซะเลย
พร้อมทั้งติติ่งด้วยว่าการกระทำดังกล่าวนั้น
อาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุกับผู้อื่นได้

แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าความรู้เท่าไม่ถึงการ
พร้อมกับยืนยันด้วยว่านิสัยส่วนตัวของอดีตนักร้องหนุ่ม
ไม่ได้เป็นคนไร้วินัยอย่างที่ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ

คงไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาอะไรแบบนั้นนะครับ
แล้วก็มันคงเป็นความผิดพลาดซึ่งซึ่ง
เดี๋ยวก็คงจะหาทางแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ
คือคงไม่ได้ว่าเป็นคนที่ชอบทิ้งของหรืออะไรอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ทำเพื่อความบันเทิงคงไม่ได้เจตนาว่า
มันจะไปกระทบอะไรหรือความเดือดร้อนของใคร
คือความเป็นจริงแล้วเราก็คือทราบกันอยู่ว่ามันไม่ควรทิ้งอะไรออกไป
เท่านั้นเองมันจะอะไรมันจะย่อยไม่ย่อยเนี่ยมันก็มันก็ไม่ควรเอาออกไปจากตัวรถ
ใช่ไหมครับก็เท่านั้นเองอาจจะมีความผิดพลาดซึ่งผมว่าพีชไม่ได้ตั้งใจหรอกร้อยเปอร์เซ็น
เขาคงจะระวังตัวเองมากขึ้นมากกว่า